มาดูกิจกรรมดีของภาคธุรกิจเอกชนกันบ้าง
การเชิญชวนให้ประชาชนปลูกดาวเรืองกันทั่วประเทศ
เพื่อให้ดอกนั้นออกบานพร้อมสะพั่ง
ในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ต้นกล้าดอกดาวเรืองที่รอวันเจริญเติบโตและบานสะพรั่ง
ในพื้นที่ของศูนย์นาสาธิตรัชมงคล
ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
ร่วมใจปลูกดอกดาวเรืองถวายความอาลัย
ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและวันดำนา

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากไร้และขาดแคลนทุนทรัพย์
และร่วมรับฟังการบรรยายโครงสร้างและนวัตกรรมการปลูกข้าวของศูนย์นาสาธิตรัชมงคล
ก่อนทั้งหมดจะร่วมกันคนละไม้คนละมือปลูกต้นกล้าดาวเรือง
เพื่อให้บานสะพรั่งในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
จริงแล้วกิจกรรมนี้เราเริ่มกันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสำหรับผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
หวังใจไว้ว่าจะปลูกดอกดาวเรืองเนี่ยให้ได้สักสองแสนต้นกับผู้แทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ
ที่นี่จะเป็นศูนย์เพาะตัวต้นกล้าของดอกดาวเรืองเพื่อที่จะกระจายไปให้กับทางท่านผู้แทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ
สำหรับประชาชนที่ต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยการปลูกต้นกล้าดาวเรืองสามารถเข้าร่วมโครงการร่วมใจปลูกดอกดาวเรืองถวายความอาลัย
ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและวันดำนาที่ศูนย์นาสาธิตรัชมงคลจังหวัดสระบุรี
เพียงคนละต้นสองต้นก็จะทำให้ดอกดาวเรืองบานสะพรั่งทั้งแผ่นดินแล้วล่ะค่ะ